ต้องถามทนายตั้มหน่อยนะครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับสวัสดีครับทนายตั้มครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับครับ เอ๊ะทนายตั้มได้เห็นจดหมายของคุณแม่แล้วใช่ไหมฮะ
เห็นแล้วครับผมยังเอาไปโพสต์เลยครับ เออคือคุณแม่เขาบอกแหมอยากวิงวอนเหลือเกินทนายตั้มว่าอย่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีของน้องแตงโมเลยทนายตั้มว่ายังไงล่ะทีนี้
อยากจะถามคุณแม่นะครับว่ามีใครบอกคุณแม่ให้พูดอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ยังไง
หมายถึงกลัวว่าผมจะไปยุ่งแล้วจะไปวุ่นวายอะไรยังไงครับผมก็ไปทำเพื่อให้ความจริงปรากฏนะครับ ค่ะ
คือไม่คิดว่าคุณแม่เขาจะพูดออกมาเองเหรอครับคุณทนายตั้มหรือว่าถึงคิดว่ามีคนจะบอกให้ให้คุณแม่พูด
มีแน่นอนนะครับให้ข้อมูลเมื่อกี้ผมก็ฟังอยู่นะครับที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับว่าผมทำวุ่นวายว่าผมมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับข้อมูลจากไหนล่ะครับก็ถามคุณแม่ครับใช่ตำรวจหรือเปล่าล่ะครับ
มองยังไงทนายตั้มทำไม มองยังไงว่าเออคุณแม่เขาถึงไม่อยากให้ทนายตั้มเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรด้วยทั้งทั้งที่ความจริงแล้วถ้าทนายตั้มออกมาในวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าพี่ชายคุณแตงโมก็อยากจะให้ทนายตั้มเข้ามาช่วยหรือยังไง
เขาก็อยากให้ผมมาช่วยอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะเข้ารายการนี้นะผมก็ได้มีการไปคุยกับพี่ชายเขาแล้วแหละ นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดให้สังคมเนี่ยเข้าไปด่าว่าอะไรทางคุณแม่มากมายนะครับเพราะว่าผมก็เห็นใจทางครอบครัวนะครับ ผมก็ได้ฟังจากทางมุมของพี่ชายเขาแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่ารู้เดี๋ยวครอบครัวก็ไม่สบายใจ นะครับก็ เครับ อืมอาเป็นว่าผมก็ทำในส่วนที่ผมต้องการจะทำนะครับทำเพื่อน้อง

ก็ไม่รู้เรื่องทางหลักกฎหมายนะคุณแม่บอกนี่แม่เป็นผู้เสียหายทางคดีแม่ตั้งทนายความของแม่แล้วไม่ใช่ทนายตั้ม แล้วทนายตั้มก็บอกว่าที่คุยกับพี่ชายของคุณแตงโมก็แค่ปรึกษาเขาไม่ได้แต่งตั้งทนายตั้มให้เป็น ทนายความด้วยซ้ำแล้วทนายตั้มจะเดินหน้ายังไงอะ เออ เออมันจะไปยังไงอะทางคดีอะใช่ครับคือเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกครับผมอะออกมาเนี่ยเพื่อจะ เอ่ออยากจะรู้ความเป็นจริงนะครับว่าน้องแตงโมที่ผมรู้จักนะครับ เสียชีวิตเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แล้วพี่เขาเนี่ยก็เห็นว่าเออเขาก็อยากจะออกมาด้วยก็ต่างคนก็ครับ อืม
ต่างออกมาเรื่องนี้ก็มีแต่งตั้งทนายเลยนะครับแล้วถามว่าพี่เขามีสิทธิ์ไหมนะครับพี่เขาก็ต้องมีสิทธิ์ดีครับว่าน้องชายเขาเสียเนี่ยก็เหมือนกับคดีหลายๆคดีที่ผ่านมานะครับ
เราจะแยกกันเดินนะครับก็เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับ
เอาความจริงให้ปรากฏนะครับเพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับน้องแตงโม

แล้วจะไปร่วมกันทำงานได้ไหมเพราะว่าเห็นทนายกฤษณะบอกว่า
ก็ร่วมกันได้นะคุยกันได้นะหาลือร่วมกัน
เผื่อจะแบบทำควบคู่กันไปเลยเพื่อช่วยคุณตังโมมันได้ไหมท่าน
อะไรที่พอที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับผมก็พร้อมแล้วก็ยินดีนะครับ
แต่ผมก็มีสิ่งที่ผมอยากจะทำอยู่นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปทำนะครับ
ส่วนที่ทนายเขาเนี่ยอยากจะทำยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะทำได้
หรือจะขอเบอร์ผมจะผู้สื่อข่าวแล้วมาประสานกันนะครับว่าจะทำหนึ่งสองสามแบบนี้
ถ้าผมเห็นว่าโอเคมันสมควรที่จะต้องทำแล้วมันเป็นประโยชน์กับคดีผมก็จะทำนะครับ ทนาย
ไม่ไม่ลองคุยกันก่อนเหรอก่อนที่พรุ่งนี้จะไปพบตำรวจไม่ลองคุยกับทนายทางฝั่งของคุณแม่ก่อนเหรอว่า
มีอันไหนที่มันคิดเห็นตรงกันอันไหนที่มันไม่ตรงกันพร้อม พร้อมจะคุยครับพร้อมจะคุยครับ
ถ้าเกิดประสานมาผมก็พร้อมจะคุยนะครับ ต้องให้เขาประสานมาก่อน
ถ้าอยากคุยกับผมก็ประสานมาได้ครับ เราไม่ลองประสานเข้าไปมั่งเหรอ
ก็ผมไม่มีอะไรที่จะต้องสอบถามเขาก่อนนะครับ
แล้วแบบนี้จะทำให้แม่กับพี่ชายเขาทะเลาะกันไหมคุณทนายตั้ม

ผมเข้าใจว่าในตอนนี้นะครับเขาก็มีปัญหากันอยู่แล้วแหละนะครับ
แต่ว่าพี่ชายเขาก็อยากจะรู้คำตอบนะครับ
แต่ว่าคือเอาง่ายนะครับไอ้เรื่องผ่าผ่าใหม่อีกรอบนึงเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยมันก็มีเสียงอยู่สองเสียงนั่นแหละในครอบครัว
ว่าฝ่ายหนึ่งอยากจะให้ผ่าฝ่ายหนึ่งอยากจะไม่ให้ผ่า
มันก็จนมาถึงทุกวันนี้นะครับจนทนายของคุณแม่เนี่ยออกมาบอกว่าอยากให้หมอพรทิพย์
ผมก็อยากจะรู้อยากจะสอบถามว่าหมอพรทิพย์เนี่ย
เขาเขาเกษียณไปแล้วนะครับเขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้
จริงแล้วก็ควรที่จะไปร้องกระทรวงยุติธรรมนะครับ
แล้วก็ให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นคนจัดการนะครับ
เรื่องเรือล่ะทนายตั้มเห็นคุณแม่บอกเรือเขาตรวจไปแล้วจะมาตรวจอะไรอีก
บอกว่าทนายตั้มไปวุ่นวายทำให้เขาต้องตรวจซ้ำอะไรหรือเปล่า
ตรวจหลายรอบแล้วมันเสียมันผิดตรงไหนแล้วครับมันมันเสียหายตรงไหน
แล้วเอาถามว่าสังคมเนี่ยทุกคนดูอยู่ไม่ว่าวันนั้นผมดูบทสัมภาษณ์ของคุณไทยนะครับ ครับ
เขาทำกู้ภัยมานานแล้วคุณไทยคุณท็อปนะครับ
เขาให้สัมภาษณ์อยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
ไอ้ที่ไอ้ใบพัดเนี่ยมันจะมามาโดนแล้วบาดแผลจะเป็นยังไง
ประสบการณ์เขาทำอยู่กับเรื่องกู้ภัยเนี่ยตั้งหลายสิบปีนะครับ
แล้วตำรวจไปบอกว่ามันใช่อะนะครับแล้วมันก็ค้างสายตาหลายคนนะ
แล้วแล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่มีการตรวจสอบใหม่เลย
หรือว่าตำรวจจะทำอะไรมาเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบการทำงานของเจ้าที่ตำรวจเลยเหรอ นะครับ ครับ

ตั้มเอางี้ทีนี้เอาละในส่วนของคุณแม่
หรือว่าทนายความที่คุณแม่เขาตั้งไว้เขาจะเดินยังไงก็ว่ากันไป
คุณแม่บอกว่าทนายตั้มอย่ายุ่ง
แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าในมุมของทนายตั้มกับพี่ต่อยดายศเนี่ย
ตั้งทงหรือว่าอยากจะให้ตำรวจเนี่ยพิสูจน์ตรงไหนให้ชัด
หรือว่ามีทงในใจว่าคดีนี้เนี่ยมันน่าจะเกิดแบบนี้แบบนี้
แล้วตำรวจควรจะไปในทิศทางนี้มีหรือเปล่าหรือว่ายังไง เออเราจริงๆเนี่ยเราเราอยากจะรู้นะครับว่า มันมีหลักฐานอะไรแล้วเราต้องการที่เราสงสัยนะครับ
การให้ตำรวจเนี่ยเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับเราคงจะไม่ไปชี้นำว่าจะต้องเป็นฆาตกรรมหรือว่าอะไร

ท้ายที่สุดเนี่ยพยานหลักฐานยังไงเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นสื่อนะครับไทยรัฐเนี่ย

ที่มีการทดลองอันนี้ผมชื่นชมเลยนะว่า

แล้วผมไม่รู้ว่าตำรวจได้ทำหรือยังอย่างนี้นะครับ

ก็มีการทดลองนะครับ ค่ะ

ก็เดี๋ยวมีอะไรถามหลายอย่างครับเกี่ยวกับเรื่องคดีนะครับ

แต่พี่ชายบอกยังไม่ได้แต่งตั้งทนายตั้ม

ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม

ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้แต่งตั้งเราเป็นทนายความ

สมมุติไม่มีเจ้าทุกข์นะครับไปร้องทุกข์เนี่ย

ทนายตั้มเอาดีนะ
มีอะไรฝากบอกถึงคุณแม่หน่อยไหมเผื่อคุณแม่
อยู่จะได้เข้าใจกันหรือว่าสบายใจซึ่งกันและกันยังไงก็
เพื่อคุณตังโมทั้งนั้นแหละ
แม่ที่ผมทำเนี่ยนะครับผมไม่ต้องการไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับ
เรื่องคดีให้มันวุ่นวายอะไรเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับใน
สังคมเนี่ยเขายังสงสัยอยู่กับการเจ้าที่ตำรวจที่ทำไปเนี่ย
ผมต้องการทำให้มันเรื่องนี้มันปรากฏแต่ถ้าเกิดท้ายที่สุด
เนี่ยมันเป็นอย่างที่ตำรวจเขาว่านะคุณแม่นะมันก็คือเป็น
อย่างนั้นนะครับมันที่เราออกมาทำเนี่ยมันไม่ได้เสียหาย
อะไรเลยนะครับมันไม่ใช่ว่าไปทำแล้วจะทำให้น้องแตงโมนี่
จะแย่ไปกว่านี้มันไม่มีอะไรแย่กว่าการเสียชีวิตแล้วแต่ว่า
ทุกคนเนี่ยต้องการที่จะจะรู้คำตอบเท่านั้นเองนะครับนะ
ให้คุณแม่เข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วผมฝากเอฟซีทุกคนเลยในในที่
นี้เลยนะครับในรายการนี้ที่แรกเลยนะครับว่าเลิกทัวร์ไปลง
คุณแม่ได้แล้วนะครับว่าคุณแม่เนี่ยอย่างคืออย่างน้อยเนี่ย
เขาก็คือเป็นผู้ที่สูญเสียครับนะครับแม่เขาได้สูญเสียวัน
นี้ผมอาจจะสนุกผมอาจจะมันไปนิดนึงนะครับที่มีการ
ไปโพสต์จดหมายของแม่แล้วทำให้ทัวร์ไปลงแม่หนักเข้าไป
นะครับแต่ว่าขอให้ทุกคนมาโฟกัสในคดีดีกว่า
ไม่ต้องไปด่าคุณแม่อะไรเยอะแล้วคุณแม่เขาอาจจะเป็น
คนที่พูดไม่เก่งพูดไม่เป็นก็ถึงไปพูด ในส่วนที่เขารู้
สึกแบบนั้นนะครับแต่ว่าที่จะไปยิ่งไปด่าไปอะไรอย่างเงี้
นะครับผมว่ามันไม่ได้เกิดผลดีกับในเรื่องคดีให้ทุกคน
มาตามในส่วนของคดีดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่ะเดี๋ยว ตามแน่
ค่ะทนายตั้มขอบคุณมากเลย ฝากให้กำลังใจพี่ต่อยดายศด้วยนะ
ครับฝากบอกว่าว่างๆเรียนเชิญนะฮะคุยกันที่ไทยรัฐนิวโชว์ได้นะครับจะ
ได้สะท้อนแง่มุมต่างกันด้วยนะครับทนายสิทธาครับ
เผื่อมีความคืบหน้าทางคดีจะได้สอบถามกัน
คุณแม่ผมเชื่อว่าก็ดูรายการเราอยู่นี่แหละนะครับ
จะได้เข้าใจกันคือผมว่าทุกคนเนี่ยต้องการ
หาความจริงแล้วก็ความยุติธรรมที่สุดให้กับคุณแตงโมเท่านั้นนั่นแหละ